สังขาวาสในวัดหนึ่งหนึ่งย่อมประกอบด้วยที่อยู่อาศัยของพระภิกษุ
ซึ่งมีกำหนดไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลดังเช่นกุฏิที่อยู่อาศัยพุทธบัญญัติเดิม
กำหนดขนาดของกุฏิให้พอดีที่พระภิกษุรูปเดียวจะอาศัยอยู่ได้สะดวก
มีเนื้อที่ประมาณ สาม เมตร คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร เพื่อการอยู่อาศัยโดยแท้จริง
มิใช่เพื่อสะสมสิ่งใดด้วยเลยดังเช่นกุฏิที่ใช้ในการปฏิบัติวิปัสสนาโดยทั่วไปในปัจจุบัน
พระภิกษุจะมีกุฏิอยู่อาศัยเองได้นั้นจะต้องประกาศต่อสาธารณะก่อนถึงสามครั้ง
หากไม่มีผู้ใดคัดค้านจึงจะทำกุฏิอยู่ได้ ทั้งนี้ก็เพื่อมิให้พระภิกษุล่วงละเมิดที่ดินของผู้อื่น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒ